แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเด็กวัยสิบสี่ปี
น้องผู้หญิง สิบสี่ ปีน้ำแข็งดูนะส่วนสูงที่ควรจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ
ปรากฏเหตุการณ์นี้ค่ะน้องว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วน้องจะดำน้ำ แล้วเดี๋ยวดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องค่ะ ครับ

นี่ค่ะที่แบบเบลอไว้เนี่ย

แล้วปรากฏว่าน้องเหมือนกับดำน้ำนานผิดปกติ

รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลเลย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในสวนน้ำ
ของอำเภออูทองที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วน้องหวายเนี่ยนะอยู่ในสภาพคือแบบตัวซีดปากซีดแล้วอะ
กู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลก่อนเลย

เพราะอะไรเจอน้ำในปอดนะสองลิตร

หมอต้องเร่งดูดน้ำออกมาจากปอดนะคะ
ครอบครัวน้องรออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
แม่ร้องไห้จนเป็นลมแล้วเป็นลมอีก
ญาติญาติต้องมาปลอบใจอะค่ะ

เพราะว่าแม่ก็ทำไงได้ก็ต้องช่วยลูกก่อน ดีว่ามันมีคนตะโกนบอกว่าเขาก็ทำไม่เป็นทำยังไงทำไม่เป็น โอ้โห โอ้ยคุณแม่จะเป็นลมแล้วเนี่ย

ญาติต้องให้ดมแอมโมเนียอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ

ชูชีพแล้วตอนที่เดินผ่านสระเด็ก
ก็ได้ยินเสียงคนลงเล่นน้ำก็ยังหันไปดูยังยิ้มให้อยู่เลย
ซึ่งตัวเธอใส่เสื้อชูชีพกำลังจะลงสระนะ

แต่น้องเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น

อยากดำน้ำแล้วน้องหวายก็มุดลงไปเลยแล้วก็โผล่ขึ้นมา
มีอยู่ช่วงนึงอะลูกพี่ลูกน้องบอกว่าน้องหวายอะ
เหมือนกับหายไปประมาณนาทีสองนาทีก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นน่ะนะลูกพี่ลูกน้องก็รีบแบบดำไปไปอุ้มน้องขึ้นมา

นักข่าวของเรานะไปดูที่สวนน้ำตรงนี้หน่อย
สระเนี่ยป้ายก็ระบุไว้ว่าความลึกประมาณหกสิบเซน
นี่เห็นไหมสระเด็กความลึกนะหกสิบเซน
ซึ่งเอาจริงเด็กสิบสี่คือถ้าเกิดว่าแบบจะยืน

ไม้บรรทัดคุณผู้ชมทีนี้เราได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้คุณประภัยทิพย์นะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นมาเจอน้องหวายนะ
อยู่ในสระน้ำน้องไม่ได้สวมชูชีพหนึ่งละนอนคว่ำหน้า
แล้วมีเพื่อนล้อมอยู่ก็เลยยังถามไปเลยว่าน้องเป็นอะไร
เขาบอกว่าน้องไม่เป็นอะไรแค่ดำน้ำเล่นในใจก็ยังคิดอยู่เลยว่า
เด็กดำน้ำเก่งจังเพราะว่าตอนนั้นน่ะนะน้องอยู่ในท่านั้นประมาณสองนาทีแล้ว
คุณผู้ชมดอมพี่สันนิษฐานว่าคือน้องเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับน้ำน้อย

แต่อยากดำน้ำก็เลยยังบังคับเรื่องของการกลั้นหายใจไม่เป็น
พอก้มลงไปนานปั๊บอาจจะสำลัก
พอสำลักปั๊บคราวนี้มันอักเข้าไป
แต่อย่างหนึ่งนะ พี่เบิร์ต คือถ้าสมมติเกิดดำไปอะแล้วเกิดว่าเรากลั้นหายใจไม่ได้แล้วหมดสติไง อ่า
มันต้องมีฟองอากาศป่ะแล้วมันก็ต้องมีความแบบ
คือเหมือนกับท่าของคนเวลาที่แบบ น้องก็น่าจะดิ้นหน่อย
สระน้ำเนี่ยเราก็เคยดูข่าวต่างประเทศหลายข่าว

ไม่ได้ไม่ได้มาสนใจกันไงอันนี้สันนิษฐานนะสันนิษฐาน
คือทางฝั่งพี่ประภัยทิพย์ที่เขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์ตอนแรกอะนะ
เห็นว่าน้องอยู่ในท่าแบบคว่ำหน้าประมาณสองนาทีแล้ว
ซึ่งตอนนั้นเดาว่าน้องน่าจะหมดสติแล้วไหม
พี่เขาก็เลยขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ตามปกติเลย
แต่พอสไลด์ลงมาก็เห็นว่ามีคนกำลังรุมช่วยน้องหวายแล้ว

บอกว่าสวนน้ำอาจจะแบ่งสระเป็นหลายโซนหลายประเภท
ก็ขึ้นอยู่กับช่วงอายุขึ้นอยู่กับระดับความลึก
แล้วสระตรงนี้มันเป็นสระสำหรับเด็กเล็กเลยค่ะ
หลังจากเกิดเหตุพอได้รับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำ

จังหวะนี้แหละดอม lifeguard เองอะเขาก็ตกใจเหมือนกันนะว่าแบบ เฮ้ยเลือดออกมาด้วยไม่กล้าไม่กล้าที่จะแบบ ซี พี อาร์ ต่อค่ะก็ ยอมรับนะว่าเหตุการณ์แบบนี้ คือสวนน้ำเองอะจะรับผิดชอบจะ ครับ อ๋อ

สวนน้ำเขามีกฎระเบียบชัดเจนเลยนะ
ถ้าเกิดจะลงเล่นน้ำจะต้องสวมเสื้อชูชีพ อืม
แล้วในคลิปน้องไม่ได้ใส่ไง
แต่ชูชีพนั่นน่ะลอย น้ำอยู่เห็นไหม อ๋อ น่านะ

ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะได้รับมาแล้วไม่ใส่เองแล้วดำน้ำ
เพราะว่าถ้าเกิดใส่เสื้อชูชีพตัวมันจะลอยถูกป่ะ

เราเลยไม่รู้ว่าน้องหลุดออกมาจากเสื้อชูชีพหรือ